รูปแบบการแต่งกายของละครในเมื่อสวมใส่แล้ว แสดงให้เห็นถึงบุคลิกลักษณะที่โดดเด่นของตัวละคร
ตามเนื้อเรื่องที่นำมาแสดง และทำให้เห็นถึงสถานภาพของตัวละคร
จะเรียกการแต่งกายในการแสดงว่ายืนเครื่อง
สิ่งสำคัญสำหรับการแต่งกายคือผู้แสดงต้องมีความรอบรู้ในวิธีการแต่งกาย
ต้องพิถีพิถันมีความประณีต และคำนึงถึงความแน่นหนาในการสวมใส่
เพื่อเครื่องแต่งกายจะได้ไม่หลุดลุ่ยขณะที่ทำการแสดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน